ส่วนเรื่องนี้เราตามให้ต่อค่ะน้องแป๋วนามสมมุติเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบอะค่ะ
ที่ทางเพจสายใหม่ต้องรอดเขาไปเจอใช่ไหมคะ ครับ
แล้วเขาก็ไปช่วยคือไปนั่งขายแซนวิชน้องตาปูดบวมเลยเหมือนกับถูกทำร้ายร่างกาย
ถือตะกร้าสองใบใบเบอร์เลอร์เลยอะพี่อุ๋ยใหญ่กว่าตัวอีกอะ
ก็ต้องไป ตระเวน นั่งขาย แซนด์วิช ต้องไป ยกมือไหว้ต้องไปก้มกราบขอให้คนซื้อวันที่สี่ แล้วแม่ พาไปหาหมอ เหรอ ไม่
แม่อ้างว่ายังไงแม่อ้างว่าน้องตกเครื่องซักผ้า ตาเลยปูดบวมไม่ได้ทำร้ายน้อง
แม่อ้างว่ายังไงแม่บอกน้องเขาอยากขาย อยากช่วยครอบครัว
เขาอยากจะช่วยครอบครัวเขาเต็มใจอยากจะไปขาย
เมื่อวานเล่าไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากแล้วทำไมแม่ไม่ไปขายเองอะ
ทำไมแม่ไม่ไปขายเองปล่อยให้ลูกเนี่ยแทนที่จะได้ไปพักผ่อนทำการบ้านเรียนหนังสือ
ต้องมานั่งขายเย็นเย็นจนดึกจนดื่น สุดเลยเห็นไหมเนี่ยนี่ยังเต็มตะก้าอยู่เลยนะ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูเพิ่มด้วยนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมครับบางภาพเห็นน้องยังไงรู้ไหม
นั่งแบบสับปะงกสับปะงกคือขายจนแบบจนง่วงจนหลับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจะเห็นมีรถมาส่งนะคะแล้วก็เป็นรถของพ่อเลี้ยงอะค่ะ
มาส่งค่ะ เกิดคำถามเหมือนกันแล้วพ่อเลี้ยงคุณเป็นผู้ชายคุณเป็นพ่อ มาส่งที่ปั๊ม
ต่อให้เป็นพ่อเลี้ยงก็เถอะเนอะคุณไม่ขายเองเหรอคะ ใช่
ทีมงานเส้นได้ไปเจอขออภัยพูดเผ็ดพูดผิดเนาะทีมงานเส้นได้ไปเจอ
ถ่ายคลิปแล้วก็ไปช่วยใช่ไหมคะแต่อันนี้ก่อนที่เส้นได้จะไปเจอ

ขับมาจอดในปั๊มห้าโมงสี่สิบนาทีน้องแป๋วเดินลงจากรถเปิดท้ายรถ
หิ้วตะกร้าสีชมพูสองใบ เดินตรงไปหน้าร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ขายของ อืม
นี่ค่ะพ่อเลี้ยงมาส่งนะคุณผู้ชม น้องก็ยังไงล่ะก็ต้องนั่งขายไปเรื่อย
วางตะกร้าสองใบที่บรรจุแซนวิชเอาไว้ข้างตัว น้องก็นั่งขายไปตั้งแต่ห้าโมงกว่า
จนถึงสามทุ่มอะคุณผู้ชมดูค่ะน้องตัวเล็กผอมด้วย ตะกร้าแซนด์วิชไม่ใช่เล็ก ครับ
แซนวิชเต็มตะกล้า เดินถือแทบไม่ไหว นี่คือสามสิบสิงหาใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วเส้นได้ก็ไปเจอสามสิบเอ็ดสิงหา เส้นได้ไปเจอสามสิบเอ็ดค่ะแต่ปั๊มเดียวกันนะคะ
เดียวกันที่เส้นได้เขาไปเห็นคลิปเห็นภาพแล้วก็เนี่ยเขาไปช่วยนะคะ
แสดงว่าโดนแบบนี้มาแบบนี้ทุกวัน มีอีกค่ะปั๊มเดิมเลยค่ะย้อนไปยี่สิบแปดสิงหาคม
รถเก๋งของพ่อเลี้ยงคันเดิมค่ะไปส่ง น้องแป๋ว ไปส่งสักประมาณเกือบเกือบทุ่มหนึ่ง อ่า
โอ้โหดูสิ ทุ่มนึงอะเด็กควรจะอยู่บ้านทำ กันบ้านเนาะไปส่งทุ่มหนึ่ง ใช่
น้องแป๋วลงจากรถ เหมือนเดิมนะคะ น้องก็ต้องจัดของใส่ตะกร้าสีชมพู
ตะกล้าสองใบเนี่ยเนี่ยจัดของจัดแซนวิช เอาใส่ตะกร้านั่งยองจัดอยู่แบบนั้น
แล้วน้องก็ต้องหิ้วตะกล้าแซนวิชไปขายเดินแทบไม่ไหวแบบนี้
ตะกล้าก็หนัก ไปขายอยู่หน้าร้านอาหารไกลร้านสะดวกซื้อมันจะเป็นจุดเดิมค่ะคุณผู้ชม
จุดที่น้องขายอยู่บ่อย วันนี้จะเห็นคนเยอะหน่อย เจอใครก็ไปอ้อนวอนเขา
คนก็แวะซื้อสงสารไงพี่อุ๋ย แล้วแม่เด็กก็บอกอะไรนะ
ลูกเขาอยากช่วยเหลือครอบครัว อืมเด็กอยากไปขายเอง
ความจริงแล้วเนี่ยตั้งใจให้เด็กมาขายหรือเปล่า
แล้วก็เหมือนเดิมนะคะประมาณสักสามทุ่มกว่าค่ะ
พ่อเลี้ยงก็รับกลับออกไป คนสงสารน้องแล้วอุดหนุนเยอะ
เนี่ยคนสงสารเห็นไหมก็ช่วยอุดหนุนช่วยซื้อแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะล่าสุดน้องแป๋วไปนั่งขายแซนวิชที่ปั๊มนี้
ก็คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคม คือวันเดียวกันกับที่ทีมงานเส้นได้ไปเจอ
แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไปช่วยนะคะ หมายความว่าน้องก็ขายอยู่หลายวันเท่าที่ ครับ
แล้วก็ทุกๆวันที่ไปขายจะเหมือนเดิมคือพ่อเลี้ยงขับรถไปส่งตอนเย็น แล้วไปรับสัก สามสี่ ทุ่มอืม
ก็คือสามสิบสิงหาคมไปขายยี่สิบเก้าสิงหาคมไม่ได้ไปขาย
ยี่สิบแปด สิงหาคมไปขาย น้องแป๋วขายแซนด์วิชชิ้นละ สามสิบห้า บาท
สามชิ้นร้อย ในแต่ละวันขายได้ประมาณวันละ สองพันห้าร้อย บาท
ถ้าสมมุติว่าน้องไปขายทุกวัน สามสิบ วันเดือนนึงเนี่ยค่ะ รายได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ
อันนี้เป็นรายได้ที่ไม่ได้หักต้นทุนการทำแซนวิชหรือการไปรับแซนวิชมา ครับ
แต่คุณผู้ชมคะ รายได้ของน้องแป๋วแม่บอกว่า น้องขายได้ก็ให้เงินน้องนะ อ่า
วันละสามสิบ เดือนนึงน้องก็ได้เก้าร้อยแต่แม่กับพ่อเลี้ยงได้เจ็ดหมื่นห้า สามสิบบาท โอ้โห
ทีมข่าวได้คลิปที่ถ่ายจากพนักงานในปั๊มนะคะ อันเนี้ยที่มิ้วบอกคุณผู้ชมอะ
คุณผู้ชมดูค่ะ พี่อุ๋ยดูค่ะ คงเหนื่อยอะหนูคงเหนื่อย
แบบสับปะงกแบบเนี่ย คุณเขียนมาสอน ไปเรียนมาทั้งวัน เย็นเย็นค่ำ เหนื่อย สิ
ใช่ไหมแทนที่จะได้มีความสุขตามภาษาเด็กอยู่ที่บ้าน แล้วต้องมาหิ้วตะกร้าแซนด์วิชขายแบบเนี้ย
จนค่ำจนมืดอะค่ะ นี่น้องแป๋วมาในชุดนักเรียน เหมือนเดิมตะกร้าแซนด์วิชสองใบ มันทุกวันนะ
น้องก็พอขายไปสักพักยังขายไม่หมดก็ต้องมานั่งพักด้วยความเหนื่อย
ด้วยความง่วง ด้วยความเหงา ด้วยความเป็นเด็ก

เข้าใจในความเหนื่อยความแบบง่วงจนนั่งสับปะงกแบบนี้
คือคนก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้นะคะแต่คนไม่กล้ายุ่งค่ะ
เพราะอะไรคะไม่ใช่ว่าไม่อยากช่วยนะคะ
คนในปั๊มเขาบอกว่าเคยพยายามจะช่วยนะคะแต่เขาไม่กล้าช่วยเพราะ
พ่อเลี้ยงกับแม่ก็อยู่แถวนั้นแหละ ก็ไปดักซุ่มดูอยู่อย่างนั้นแหละ
ยืนรออยู่แถวนั้น ยืนรออยู่ตัวเองไม่มาขายให้ลูกมาขาย
ก็ยืนรอยืนดูอยู่ตรงนั้น
คือก็คงกล่าวว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่ขายคงไม่ค่อยมีใครซื้อไงใช่ไหม
ให้เด็กมาอย่างนี้ใครก็สงสารมันขายดีขายดีก็ได้เงินเยอะ
แต่ทำไมคนเป็นแม่ไม่สงสารลูกเหรอพี่อุ๋ย

แล้วพ่อเลี้ยงตัวเองเป็นผู้ชายแท้เนอะ
ไม่สงสารเด็กผู้หญิงคนนึงต้องมาขายแซนวิชให้ตัวเองมีเงินอย่างนี้เหรอ
นี่ไม่รวมกับที่เมื่อวานที่พ่อเลี้ยงกับแม่เด็ก
นี่ไม่รวมว่ากลับไปที่บ้านนี่ต้องถูกตีถูกดุถูกอะไรอีกต่างนานานะ
แต่เขาอ้างว่าไอ้ตาปูดบวมไม่ได้ทำร้ายนะตกเครื่องซักผ้า

คุณผู้ชมค่ะทุกวันหลังจากที่รถของพ่อเลี้ยงพาน้องแป๋วออกจากปั๊ม
หลายคนก็คงคิดว่าเออน้องก็คงไม่ต้องเหนื่อยแล้วมั้งเนอะ
ก็คงขายเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วได้พักผ่อน

ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาเพิ่มนะคะ
ว่าหลังจากออกจากปั๊มน้ำมันนี้ไป

อื่นที่อยู่แถวนั้นไปขายต่ออีก

ทีมข่าวไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าในปั๊มยืนยันว่า
น้องแป๋วต้องไปขายแซนวิชแบบนี้หลายปั๊มจริง
จากปั๊มหนึ่งไปต่ออีกปั๊มหนึ่ง
คือปั๊มตรงนี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย
เขาบอกว่าน้องแป๋วมาหลังสามทุ่ม

คือปั๊มแรกไปส่งห้าโมงครึ่งเย็นใช่ไหมคะ

แล้วมาต่อปั๊มเนี้ย สามทุ่มกว่ามาอีกปั๊มหนึ่ง โอ้โห
พ่อเลี้ยงไปส่งน้องแป๋วก็เดินลงไปขายแซนวิช
และทุกวันน้องแป๋วเขาจะใส่เหมือนหูฟังอะค่ะ

ที่นั่งสบายรออยู่ในรถเก๋งของตัวเอง อ่า

คนในปั๊มพ่อค้าแม่ค้าไปชวนคุยไปถามอะไรน้องไม่กล้าตอบ
เพราะพ่อเลี้ยงดูอยู่ไงเฝ้าดูอยู่ในรถไง
คนก็สงสารนะคะหลายคนเหมานะเหมาทั้งตะกล้าไปเลย
กะว่าเหมาน้องขายหมดน้องจะได้กลับบ้าน
แต่สมมุติขายปั๊มแรกหมดแล้วก็ไม่ได้กลับอะ

แล้วยิ่งขายดีอย่างนี้เขายิ่งให้มาแทบทุกวันไม่หยุดเลยนะ

ใช่ไงแล้วขายไปเรื่อยมีคนเคยไปช่วยค่ะพี่อุ๋ย

ก็ไปช่วยคือสงสารแหละ ก็ไปเตือนว่าครับ
เด็กผู้หญิงยังเด็กแบบนี้มาขายอะไรดึกดึกดื่น
ปรากฏว่าพ่อเลี้ยงได้ยินจากหูฟังที่ตัวเองก็นั่งรอสบายอยู่ในรถนะคะ ครับ
พ่อเลี้ยงลงจากรถมาด่าแม่บ้านที่จะมาช่วยเด็ก

บอกว่ามันยุ่งทำไมแต่เป็นคำที่คำหยาบอะค่ะ

โอ้โหทีมข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วน้องแป๋วมาขายตรงนี้เลิกกี่โมงอะ
ก็มาถึงปั๊มที่สองคือสามทุ่มแล้วใช่ไหมคะ

บางคนบอกว่า ก็ต้องขายจนกว่าจะหมดละมั้ง

บางวันไม่หมดก็เห็นน้องนั่งขายจนเช้าค่ะ

กลางค่ำกลางคืนมาเดินค่ายห้องอย่างนี้
มันสงสารเขาสงสารเด็กเขาก็เลยพูดบอกเด็กไป
แต่จังหวะที่เด็กคนนั้นใส่หูฟังพ่อเขาก็ได้ยิน
พ่อเขาก็เดินเดินมาด่าพวกแม่บ้าน

แล้วเห็นบาดแผลของน้อง

แต่ก่อนนั้นนะมีอยู่ครับมีตาปิดมา

หลายครั้งครับตอนล่าสุดที่

ไปบอกน้องว่าดึกแล้วมาขายอะไรตรงนี้

นี่ทีมข่าวของเราเจอนะพี่อุ๋ย ป้าสุนะคะเธอบอกว่าสามเดือนก่อน อ่า
เธอเห็นน้องแป๋วอะขายของยันตีหนึ่งตีสอง
เดือนก่อนนะคะ แล้วขายถึงตีสองก็เลยไปเตือนด้วยความที่เป็นเด็ก ตีหนึ่งตีสองเหรอ
เป็นผู้หญิงด้วยเลยไปเตือนและแอบขู่เล่นเผื่อน้องจะได้กลับบ้านไม่กล้ามาขาย
บอกว่าอย่ามาอีกนะดึกดื่นแบบนี้ถ้าเห็นอีกจะแจ้งตำรวจนะ
แป๋วก็กลับไปหาพ่อเลี้ยงที่อยู่ในรถเก่งพ่อเลี้ยงพุ่งมาเลยมาด่าเลย
บอกเรื่องของครอบครัวถ้ามีปัญหาให้เจ้าของปั๊มมาเคลียร์พ่อเลี้ยงบอกแบบนี้
เราก็ถ่ายรูปเขา ถ่ายรูปเสร็จเขาก็เดินไปพักหนึ่ง
พ่อเขาก็เดินมาหาแล้วเขาก็มาบอกว่ากูนี่แหละเป็นพ่อมัน
เรื่องของครอบครัวกูกูจะให้มันมาขายจะมีอะไรไหม
ถ้ามีปัญหาน่ะบอกให้เจ้าของปั๊มมาคุยกับกู
ล่าสุดวันนี้นะคะนายอำเภออุทัยนายสมลักษณ์อะค่ะไปที่ห้องพักของแม่และพ่อเลี้ยงเด็กนะคะ
ไปตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่
แม่ของน้องดูเหมือนจะเครียดพอสมควรเพราะว่าเป็นข่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
เมื่อวานคุณผู้ชมก็เห็นภาพแม่เด็กแล้วเนาะ ครับ
วันนี้แม่เด็กบอกว่า ขอยอมรับก็แล้วกัน ว่าแม่เองก็เคยตีลูกสาว อืม
แต่ขอยืนยันอีกที รอยช้ำที่ดวงตาของน้องที่ปูดบวมม่วงเนี่ยค่ะ ครับ
ขอยืนยันเหมือนเดิม น้องจะตากผ้าแล้วตกลงมาจากเครื่องซักผ้า
แต่มันปูดบวมขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ นี่
คือเมื่อวานเนี่ยแม่บอกว่ามีแต่พ่อเลี้ยงที่ตีลูก
วันนี้แม่ยอมรับแล้วว่าแม่ก็ตี แม่เนี่ยไม่ค่อยได้แม่เนี่ยไม่ได้ตี
วันนี้แม่บอกแม่ก็ตี ใช่พี่อุ๋ย
พ่อเลี้ยงก็อ้างว่าเด็กทำไม่ค่อยทำตามที่บอกอะไรอย่างนู้นอย่างนี้
อ้างไปเรื่อยอะ แล้วคุณผู้ชมก็ถามมาเยอะค่ะ
ว่าแล้วยังไงน้องแป๋วตอนนี้อยู่กับใครใครดูแลนะคะ
เมื่อวานพมบอกจะจะดูแลก่อนหนึ่งเดือนใช่ไหม ใช่ค่ะ
อุ๋ยตอนนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่พมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พาน้องไปตรวจร่างกายเดี๋ยวต้องรอผลตรวจร่างกายนะคะว่ามีบาดแผลตรงไหนยังไงบ้าง
และบาดแผลที่ดวงตาเนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณหมอจะตรวจสอบอย่างละเอียดเลย
จะได้หาสาเหตุที่แท้จริงว่าน้องตกเครื่องซักผ้าจริงเหรอ
แล้วตกยังไงตากระแทก ยังไงอะ
คือตอนที่เส้นได้ไปเจอที่ปั๊มแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันสอบถามเนี่ย
แป๋วก็ยังยืนยันว่าน้อง ปีนขึ้นไปเพื่อจะตากผ้าแล้วก็ตกจากเครื่องซักผ้า
แต่คนก็อาจจะสงสัยว่าน้องไม่กล้าตอบความจริงหรือเปล่าไงพี่อุ๋ย
กลัวแม่ว่ากลัวพ่อเลี้ยงทำร้ายหรือเปล่า
ก็ต้องรอให้น้องเนี่ยดู ผ่อนคลายขึ้นหรือว่าไว้วางใจมากขึ้น
คือตอนนี้สำคัญมากเลยค่ะก็คือเรื่องของการดูสภาพจิตใจของน้อง
จากสภาพร่างกายอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องของสุขภาพจิตตอนนี้น้องเขาก็ไม่ได้ขวัญภาวะอะไรมาก
แต่น้องเขาก็คิดถึงแม่นะคะเขาก็ยังอยากกลับไปอยู่กับแม่เพราะว่าก็แม่แท้นะคะคุณผู้ชม
ส่วนประเด็นที่ว่าแล้วน้องจะได้กลับไปอยู่กับแม่เมื่อไหร่
ทางพมจังหวัดพระนครศรีธุยาบอกว่าเดี๋ยวต้องให้จิตแพทย์เป็นคนออกความคิดเห็น
ต้องมีการเตรียมความพร้อมทั้งแม่และพ่อเลี้ยงด้วยว่าพร้อมจะดูแลน้องไหม
ตอนนี้บ้านพักเด็กและครอบครัวติดต่อโรงเรียนประจำให้น้องแป๋วค่ะจะได้ไม่เสียโอกาสทางการศึกษา
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าน้องต้องการจะกลับไปอยู่กับครอบครัวก็ต้องให้มั่นใจ
ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับน้องอีก
ทีมข่าวก็ไปที่หอพักที่แม่กับพ่อเลี้ยงของน้องแป๋วอาศัยอยู่นะคะ
ไปถามป้าติ๊กที่อยู่หอเดียวกัน
ติ๊กบอกว่าพอในอำเภอมาตรวจสอบแม่กับพ่อเลี้ยงและน้องชายอีกสองคนของน้องแป๋ว ออกจากหอไปเลย
ตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่กลับมา
ก็เห็นว่าไอ้ตะกล้าสีชมพูสองใบที่น้องแป๋วเคยถือขายแซนวิชอะค่ะ

สงสัยเขาพากันไปขายที่ไหนสักแห่งหรือเปล่าก็ไม่รู้

นี่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาแจ้งข้อหาเรื่องใช้แรงงานเด็กค้ามนุษย์ขึ้นมานี่ยุ่งนะ
มันจะข้อหาหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ

คนที่อยู่หอพักเดียวกันก็บอกว่าก็เห็นว่าแม่กับพ่อเลี้ยงกลับมาดึกเลย

ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาก็เห็นน้องแป๋วก็สงสารมาก
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่พมรับน้องแป๋วไปดูแลตลอดไปเลยได้ไหม

เพราะกลัวว่าถ้ากลับมาก็เหมือนเดิม
จะถูกบังคับให้ไปขายแซนวิชอีกเหมือนเดิม

น้องก็ไม่กล้าออกมาพูดว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง

ว่าได้ยินเสียงเด็กร้องวีดวีดเลยอะ
อ้าว ป้าติ๊กก็บอกอ้าวทำไมมึงไม่บอกล่ะ

เขาจะได้ไปแถลงว่าอะไรเป็นอะไร

แล้ว แต่ป้าติ๊กไม่กลัวหรอกลูก

ปล่อยมันจะฆ่าป้าติ๊กป้าติ๊กก็ยอมลูก
ถ้าป้าติ๊กทำความดีแล้วตายก็ช่างมัน
พอเห็นตาเด็ก เข้าเขาเนอะอะไรอย่างนี้ก็พูด
แต่ก็นี่ก็ไม่รู้จริงๆนะว่าเขาทำลายหรือว่าเด็กตกมาเอง อืมคือทีมข่าวของเราก็
ช่วยตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะที่ คนดูแลหอพักบอกว่าตั้งครับ
แต่เป็นข่าวใช่ไหมคะ แม่กับพ่อเลี้ยงน้องแป๋ว ออกแต่เช้าเลยกลับมาดึกเลยแต่พาน้องชายของน้องแป๋วอีกสองคนออกไปด้วย อ่า อืม
แล้วเอาตะกล้าขายแซนวิชออกไปด้วย
อันนี้ก็ต้องฝากคนช่วยสอดส่องดูหน่อย

ก็คือต้องเด็กกว่าน้องแป๋วไปอีก

อีกหนึ่งเดือนจะกลับไปอยู่ด้วยกันได้ไหม
อย่าทำกับลูกแบบนี้อีกนะเนี่ย
สงสัยต้องแจ้งข้อหาอะไรบ้างนะ
นั่นน่ะสิ ไม่งั้นเขาจะเขาจะกลัวเหรอ
นี่คือแม่นะคะภาพเมื่อวานนะคะ

หรือว่าทำแบบนี้มันไม่ผิดหรือยังไงเดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิดกันนะว่าเออให้ลูก

คือยังไงก็ต้องดำเนินคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็ก

บางรายบอกเคยเจอเคยเหมาตะกล้าเลย

ก็นี่หลายท่านบอกจำได้ ค่ะเราก็เลยไปเจอหนึ่งท่านนะคะที่เคยไปเหมา
กำลังขับรถไปทำธุระ แวะปั๊ม น้ำมัน นี่คลิปนี้ที่เธอเคย ถ่ายไว้
คุณผู้ชมค่ะคุณเมย่าบอกว่าแวะปั๊มน้ำมันตอนไหนรู้ไหมตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง นี่คือตีหนึ่งนะฮะ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเจอน้องแป๋ว
แล้วของยังเต็มตะกร้าอยู่เลยอะ แล้วน้องแป๋วนั่งแบบนี้แต่หลับค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่ตะกร้าแรกแน่เพราะนี่ ตีหนึ่งแล้ว ค่ะ
ตีหนึ่งนั่ง หลับ อยู่คา ตะกร้า แซนด์วิช ก็เลยไปคุยไปถาม อยู่ แถวนี้เหรอและหนู มากับ ใคร อืม
น้องบอกว่าน้องต้องไปเรียนตอนเช้าแต่ต้องขายแซนด์วิชทุกวัน
ต้องขายจนกว่าของจะหมดถ้าของไม่หมดก็ขายไปเรื่อย
บางวัน ก็โน่น ตี สี่ คุณเมย่าบอกว่าสงสารมาก หาตังค์ไปเรียนหนังสือเห รอ แล้วต้องทำอย่างนี้ทุก วันไหมลูก
เหมาไปเลยค่ะสองพันห้า แล้วขอถ่ายคลิปเอาไว้ ครับ
เพราะคุณเมย่ามองว่านี่คือขบวนการค้ามนุษย์หรือเปล่า
นี่ไงฝากเจ้าหน้าที่ดูหน่อยว่ามันเข้าข่ายค้ามนุษย์ไหมคะ
นี่ค่ะคือพอยิ่งมาเห็นข่าวโอ้โหเสียใจมากเลยคุณเมย่าบอก
แม่แท้ๆเลยเนี่ย นะ ทำกับลูกสาวได้แบบนี้เก่ง มากคน นี้
แล้วพ่อเลี้ยงทำไม ทำไม ปล่อยให้ เด็ก ผู้หญิงคนนึง กลับมือไหมลูก สองพันห้าให้พ่อให้แม่ นะ พ่อขายให้เข
มาตะเวน ขายของ ดึกดื่น แบบนี้ อีกอันหนึ่ง ห้าร้อยหนู เก็บไว้นะ เข้าใจ

มันเป็นสิ่งที่มันสะท้อนถึงสังคมไทยอย่างหนึ่งนะคะว่า
คนที่จะยื่นมือไปช่วยอะก็กลัวว่าจะเป็นขบวนการค้ามนุษย์

มันทำให้สังคมเราอะมันมีความระแวงเกิดขึ้น
และพ่อแม่กับการที่เขามาทำร้ายเด็กแบบเนี้ย

ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อแม่หรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นพ่อแม่จริงๆต้องต้องถามย้อนกลับไปว่า
อันนี้เป็นพ่อแม่กันจริงๆใช่ไหม
ถึงได้เอาลูกมาทรมานถึงตีสามตีสี่ทุกคืน